ตามกันต่อค่ะกับคดีฆ่าชิงทรัพย์นางกันนิกา
แล้วก็เอาศพไปทิ้งในป่าละเมาะคนร้าย
ขโมยเงินหนึ่งแสนไปแล้วก็เอารถกระบะไป
คดีนี้มีความคืบหน้าไปมากเลยนะคะ
เพราะว่าตำรวจมีการขอสารออกไหมจับคนที่ร่วมในขบวนการ
รวมทั้งหมดหกคนแล้วนะคะ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เราก็ต้องตามกันต่อเนื่องค่ะ

กลุ่มคนต้องสงสัยสิบกว่าคน
กว่าคนนี้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีฆ่าชิงทรัพย
นางกันนิกาจำปาอายุสี่สิบสี่ปี

ตำรวจก็สอบไล่สอบไปทั้งหมดก็ให้การเป็นประโยชน์ค่ะ

แล้วก็ออกหมายจับผู้ต้องหาหกคน
ข้อหาก็คือร่วมกันชิงทรัพย์และรับของโจร

หรือนายสมชายจาราอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านหนองฮายคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องหารายสำคัญ
แล้วก็หลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะที่กองบังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่ตำรวจเขาก็ประชุมกันวางแผน
ที่จะตามล่าตัวผู้ต้องหาคนนี้นายประสิทธิ์เนี่ยค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่โทรศัพท์นัดให้นางกันนิกาออกมา
ก่อนที่นางกันนิกาจะเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ
โดยทางด้านผู้กำกับการสพบ้านฝาง
อย่างพันธุ์ตำรวจเอกอิทธิพลเนธไทยสงศ์
บอกกับนักข่าวของเราค่ะบอกว่า
การสอบสวนกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตายของนางกันนิกา

กระบะของนางกันนิกาก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดสาแก้ว
ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยนะคะตอนนี้กำลังตามประกบตัว
คนที่ครอบครองกระบะของนางกันนิกาไว้
จะยึดรถจะเอารถกลับจากสะแก้วมาที่ขอนแก่น
แล้วคนที่ลงมือฆ่านางกันนิกาจนตายเนี่ย
ตำรวจบอกก็คือนายประสิทธิ์หรือว่านายสมชายนี่แหละค่ะ

แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าจุดที่ประสิทธิ์ลงมือฆ่าเป็นจุดไหน
จากการสืบสวนล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีความเคลื่อนไหว
จากมือถือของผู้ตายก็คือนางกันนิกาที่โดนคนร้ายเนี่ย
เอาไปซึ่งเขาไปไล่ดูอะค่ะ

ปรากฏว่าสัญญาณมันเหมือนกับมันเคลื่อนไปเรื่อย

เจ้าหน้าที่ขาดหลักฐานที่ยืนยันพฤติการของคนร้าย

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอสารออกหมายจับ
คนที่ร่วมในขบวนการทั้งหมดหกคน
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าชิงทรัพย์หรือว่ารับของโจรนะคะ
ทีนี้จากการสืบสวนมันมีหลักฐานยืนยัน
บอกว่าก่อนที่นางกันนิกาจะออกจากบ้านไปซื้อของเข้าร้านเนี่ย

และคนที่โทรมาคือคนนี้นายประสิทธิ์หรือว่านายสมชาย
โทรมาหานางกันนิกาแล้วก็ชวนนางกันนิกาเนี่ย
ไปพบที่จุดใกล้บ้านของนายประสิทธิ์

ตอนที่นางกันนิกาเจอกับนายประสิทธิ์แล้วเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยก็ทั้งคู่เนี่ยไปไหนด้วยกัน ครับ
แล้วนางกันนิกาก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ไปไหนด้วยกันสักที่หนึ่ง ตกลงเรื่องอะไรกันเนี่ยใช่
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะทีนี้คือเขาบอกว่า
หลักฐานที่มันแน่ชัดมันยังไม่มี
ก็เลยไม่สามารถที่จะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น

แต่ถ้าเกิดว่าจับกลุ่มนายประสิทธิ์หรือนายสมชายได้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีความผิดหรือว่ามีหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มอีก

ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้

ใช่เพราะว่าคดีนี้นะมันตามมาจากเรื่องของรถ
รับของโจรแล้วก็ต้องย้อนกลับมา